คงต้องขยันออดอ้อนเจมากันหน่อยละกันนะคะ

ชีวิตประจำวันแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้าง

ผ่านทางโลกโซเชียลผ่านทางอินสตราแกรม

ถนัดเรื่องอะไรเกี่ยวกับโซชงโซเชียล

แต่คือก่อนหน้านี้มีหนึ่งหนุ่มใช่ไหมที่เราก็ลุ้นมาหลายปี

แล้วก็มีไปแล้ว แท็กต่อผู้ไม่มีไอจีตอนนี้ต่อผู้มีไอจีแล้ว อัพทุกวัน

ถึงไม่ยอมเปิดอินสตราแกรมสักที

ไม่ได้มีแบบมุมมองที่ว่าเราจะโพสต์อะไร

ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าอนาคตเราไม่แน่

เราทำอะไรเราก็อยากทำให้แบบเราสบายใจด้วย
แล้วก็เข้าใจจริงอะไรอย่างนี้ครับ
คือเปิดไปก็เราก็ทิ้งไว้มันก็มันก็ล้างไว้เปล่าใช่ไหมครับคนเดี๋ยว
ก็ต้องมาถามอีกว่าแล้วทำไมไม่เล่นอะไรอย่างนี้ครับ
โทรศัพท์มีครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม
แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าก็สักพักหนึ่งครับเมื่อไหร่เมื่อนั้นครับผม
ต้องให้แฟนอดใจรอกันอีกนะคะ
ส่วนประเด็นที่มีกระแสข่าวมาว่าต้นสังกัดออกกฎนะ

กฎว่าหากนักแสดงจะรับงานนอก
ต้องผ่านต้นสังกัดเท่านั้น
เรื่องนี้เจมมาบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องจริง

แล้วก็พร้อมจะทำตามที่ผู้ใหญ่สั่งทุกอย่างค่ะ
ได้ยินเป็นข่าวมาครับแต่ว่าไม่ได้ยินอะไรกับตัวเอง
หมายความว่ายังไม่มีหมายหรือว่ายังไม่มีใครมาบอกอะไรผม
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถึงมีไม่มีจริงไม่จริ
ก็ไม่ได้กระทบเราเพราะว่ายังไง
เรื่องของการรับค่าตัวการรับงาน
มันเป็นในจุดที่ผู้ใหญ่เขาต้องตกลงกันอยู่แล้วครับ
ผมสบายใจแล้วก็เข้าใจกับทุกๆทุกผลแล้วก็ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นครับผม